มาดูข่าวจากหน้าหนึ่งนะคะโดนมอมยาเลิฟเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็ทำให้เสียชีวิต
ซึ่งผู้เสียชีวิตอายุเพียงแค่สิบเก้าปี
ถูกหนุ่มวัยรุ่นราวคราวเดียวกัน

ที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวสะพานควายนี่แหละนะคะ

ทำให้ทั้งครอบครัวเองรวมถึงแฟนนุ่มของผู้ที่เสียชีวิต
นั่นก็โศกเศร้าเสียใจกันไปนะคะ
จากเรื่องนี้ค่ะทางด้านพลตำรวจตรีเจริญศรีศาสลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
ก็ได้เข้าสอบปากคำนายคณากรทองเอมพร้อมกับเพื่อนอีกสามคนค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนั้นก็เป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวหญิงในลักษณะรุมโทรม
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหลังจากที่ผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะ
ใช้สื่อโซเชียลมีเดียสื่อสังคมออนไลน์นี่แหละ
ล่อลวงนักศึกษาสาวอายุ สิบเก้า ปี ซึ่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนพาณิชยการชื่อดังแห่งหนึ่งนะคะ
แล้วก็ลวงมาเกาะเหตุเมื่อวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมานั่นเอง
นายคณากรสารภาพบอกว่าเพิ่งจะรู้จักผู้เสียหายทางเฟซบุ๊กได้แค่สองวันนะคุณ
แล้วก็ออกอุบายให้มาร่วมหลับนอนที่โรงแรมภายในซอยผนโยธิน สิบเอ็ด
ย่านสะพานควายใกล้แถวแยกสะพานควายเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายก็หลงเชื่อนะนายคณากรก็ลงมือข่มขืน
แล้วก็ชวนเพื่อนอีกสามคนมาข่มขืนซ้ำจนเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุผู้ต้องหาทั้งสามคนได้หลบหนีออกจากโรงแรมทันทีค่ะ
โดยให้นายคณากรทำทีเหมือนกับว่าไปแจ้งตำรวจ
และให้หน่วยกู้ชีพมาช่วยเหลือหญิงสาวผู้เสียหายนี้นะคะ
เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงนายคณากรก็อ้างตัวบอกว่าเป็นแฟนของผู้ที่เสียชีวิต
และจากการสอบสวนรวมทั้งตรวจสอบภายในห้อง
ก็พบถุงยางอนามัยใช้แล้วสี่ชิ้น
นอกจากนี้ตำรวจก็ยังได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
พบว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุอีกสามคน
ท้ายที่สุดนายคณากรก็เลยรับสารภาพนะคะบอกข้อมูลทั้งหมด
จนตำรวจก็ตามจับผู้ต้องหาได้ครบทั้งหมดสี่คนนะคะ
รายงานข่าวแจ้งว่าเบื้องต้นแพทย์ก็ระบุสาเหตุการเสียชีวิตนะคะว่า
เกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลว
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบหาอสุจิในช่องคลอด
รวมถึงตรวจบริเวณใต้เล็บของผู้เสียชีวิต
ในส่วนสารเคมีบางอย่างที่เป็นคราบบริเวณปากของผู้เสียชีวิตนั้นก็ตรวจพบด้วย
พบว่านี่เป็นยาเลิฟหรือว่ายาปลุกเซ็กที่กลุ่มผู้ต้องหานั้นวางยา
เพื่อที่จะปลุกอารมณ์ผู้เสียชีวิตนะคะ
แต่คาดว่าให้ยาจำนวนเกินปริมาณ

เกิดภาวะช็อกก่อนที่จะเสียชีวิตค่ะ

ก็ต้องรอผลตรวจพิสูจน์ที่แน่ชัดอีกครั้ง
เพื่อสรุปให้แน่ชัดว่าเป็นสารเคมีประเภทใด
ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้าวัน

บอกว่าไม่ได้นำยาเสพติดให้ผู้ตายเสพ

ฝ่ายหญิงเป็นคนโทรนัดมาหานะครับ
ในวันเกิดเหตุได้มีการนัดผู้ตาย
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งก่อนที่จะดื่มกินกัน

ผู้ต้องหาบางส่วนได้มาที่โรงแรมที่เกิดเหตุ

กล้องวงจรปิดก็เลยจับภาพได้
จับภาพผู้ตายอยู่ในอาการมึนเมาไม่ได้สติ
ผู้ต้องหาทั้งสี่รายพยายามพยุงเข้าห้อง
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เป็นที่ชี้ชัดว่า
ผู้ตายถูกล่อลวงมาก่อเหตุ
ในสภาพที่ไม่สามารถขัดขืนได้

ทางพลตำรวจตรีเจริญศรีสัสลักษณ์

ก็ดูตามข้อมูลพยานหลักฐานต่างที่พบนะคะ
ส่วนในเฟซบุ๊คของผู้ตายก็มีเพื่อนมาแสดงความไว้อาลัยกันมากทีเดียว
โดยแฟนหนุ่มของผู้ตายเองก็โพสต์ข้อความ

บอกว่าไม่มีอีกแล้วสายตาคู่นั้น
ที่คอยห่วงใยฉันในวันที่เดียวได้
แล้วก็วงเล็บว่ารู้สึกท้อแท้
แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนชายคนสนิทของผู้ตาย
ก็มาโพสต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งก็เมื่อวานเมื่อวานช่วงบ่าย
แม่ของผู้ตายก็เดินทางมาติดต่อรับศพ

ระบุสั้นนะคะว่าจะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดคลองเตยที่เขตคลองเตย
แล้วก็ผู้ตายเป็นลูกสาวของตำรวจยศดาบตำรวจ
สังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบานด้วย
ซึ่งสอนอที่พ่อของผู้ตายสังกัดอยู่

แล้วก็ชาปนกิจศพในวันจันทร์ก็คือวันมรืนนี้นะคะ
เบื้องต้นสาเหตุการเสียชีวิตที่ตรวจพิสูจน์ออกมาได้
ก็คือเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตล้มเหลวนะครับ